เรื่องราวข่าวสารเนี่ยก็ติดตามกันแล้วก็เรื่องของสัตว์ต่างเนี่ย
ใครก็กลัวนะบางตัวไม่ว่าจะขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ตาม
น้องใบตองเขาก็มีความกลัวเรื่องของตุ๊กแก ขนาดไม่สำคัญสำคัญที่หน้าตา ใช่สิ
ใช่ แล้วขึ้นอยู่กับว่ามันคือตัวอะไร
ไปดูเจ้าตัวตัวนี้แล้วถ้าเกิดมันอยู่มันมุดเข้าไปในกางเกงด้วยแล้วแล้วก็
คุณจะอยู่กับมันยังไงไปดูฮะ
มันกลับรัง เดี๋ยว

มันเข้าไปแล้ว
โอ๊ย โอ๊ยขนลุก
โอ้ตายแล้วทำไงทำไร

โอ๊ย ไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยเนี่ย
ผมจะบอกว่านี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
ไม่ได้มาตั้งใจแกล้งกัน

เฮ้ยขนลุก

ทำยังไง
ทำยังไง
สรุปสุดท้ายผมว่าถอดกางเกง

เอาดูอีกทีให้ดูอีกที ให้ดูอีกที ไม่ต้องอธิบายพอแล้ว
สงสารเขา พอพอพอพอพอพอพอแล้วพอแล้ว สงสารเขาป่านนี้ออกยังไม่รู้หมายถึงออกลูก ออกลูกอะไรเราป่านนี้มันออกไปแล้ว
คงจะหนีออกไปแล้ว มันคงแค่เข้า

ในกางเกงแหละ เหรอ มันจะมีชีวิตรอดออกมาไหมคุณว่า ก็น่าจะมี